เกิดขึ้นที่ลำพูนผู้หญิงคนนี้มาเช่าห้องพักอยู่นี้นะ
เช่ามานานละสามถึงสี่ปีทีนี้ขาดการติดต่อไปเลย
เดือนสองเดือนแล้วเห็นภาพด้านหลังแบบนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวเรื่องห้องเช่าไม่จ่ายตังค์พี่เข้าใจ
แต่ข้างหลังนี่มันกองขยะที่ไหน

จับลูกบิดประตูแล้วเปิดเข้าไปพร้อมกัน ไม่จ่ายค่าเช่ากี่เดือนนะ โอ้ย คิง โอ้ยมีด้วยเหรอ ป้า ถ้าก็ว่า ตาย นี่มันนอน
มันมีอย่างนี้จริง เห็นแล้วหันมาถามกันเองเอ๊ะนี่บ่อขยะเทศบาลหรือเปล่า
ไม่ใช่นะคะ
มันมีข่าวแบบนี้จริงวะ
เจ้าของหอเนี่ยโอ๊ยลมแทบจับค่ะ

ย่านหมู่บ้านสิงเคิ่งที่ตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนนะคะ
เจ้าของหอพักเนี่ยบอกว่าก็มีผู้หญิงคนนึงห้าวหน่อยนะ
มาเช่าห้องพักที่นี่ สามสี่ ปีแล้ว
ทำงานอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมลำพูนนี่แหละ
เขาไม่เคยเสียค่าไฟเลยนะเพราะมิเตอร์ไฟไม่ขึ้น
ยังคิดอยู่เลยว่าพี่เจ้าของหอก็มิเตอร์เสียหรือเปล่า
มิเตอร์ไปหลายรอบแล้วแต่มิเตอร์ก็ไม่ขึ้นอยู่ดี
ทำไมเจ้าของหอไม่เอกใจเหรอ?
ไม่ได้ใช้ไฟพี่ไม่ได้เปิดพัดลม
แต่จะอาบน้ำและทาแป้งเย็นแทน
หลังจากนั้นนะเขากลับไปอยู่ที่บ้านแต่ก็เช่าห้องทิ้งไว้ไง
โอนตังจ่ายค่าเช่าทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนเป็นปีอะ
แล้วก็บอกอีกว่าจะขนของกลับบ้านเอง
จะมาขนของกลับเองแล้วเจ้าของหอพักก็เลยปล่อยไว้
ขาดการติดต่อไปสองเดือนไงตัดสินใจงัดไปดูซิ
จะไปทำความสะอาดจะปล่อยให้กับผู้เช่าคนใหม่แล้ว

นี่มันดูมีการแยกเป็นสัดส่วนชัดเจนมากเลยนะ

คือดูทรงแบบนี้ไอ้สามสี่ปีที่อยู่มา

แต่ไม่ได้อาศัยแบบหลับนอนไหมคุณผู้ชม

อาบน้ำทาแป้งเย็นต้องอยู่แหละ